เหตุฆาตกรรมนายกำเลยนักวิชาการนักวิจารณ์การเมืองกัมพูชา

ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศการเมืองกัมพูชาก่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นในปีหน้า
แล้วก็การเลือกตั้งทั่วไปจะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยิ่งตึงเครียด
แม้ว่าสมเด็จฮุนเซนจะขอว่าอย่าไปโยงเหตุฆาตกรรมกับการเมืองนะครับ
แต่ก็ยังมีความเคลือบแคลงในหมู่ของชาวกัมพูชา
รวมถึงมีความกังวลนะครับว่า
ความรุนแรงที่กระทำต่อบุคคล
สนับสนุนเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นครั้งนี้
จะกระทบต่อความเสรีและก็ยุติธรรม
ของการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ท้องถนนในกรุงพนมเปญของกัมพูชาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เต็มไปด้วยประชาชนนับล้านที่ออกมาร่วมขบวนเคลื่อนศพกำเลย
นักวิจารณ์การเมืองซึ่งถูกฆาตกรรม
เพื่อไปทำพิธีศพที่จังหวัดตาแก้วบ้านเกิด
นี่นับเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก
ครั้งสุดท้ายที่ชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาล
ออกมาร่วมแสดงความไว้อาลัย
ต่อการจากไปของบุคคลสำคัญ
ก็คือพระราชพิธีศพของอดีตกษัตริย์นโรดมศรีหนุ
ผู้สนับสนุนกำเลยคนนี้บอกว่า
เขาไม่เชื่อว่ารัฐบาลกัมพูชาจะสืบสวน
หาความเป็นธรรมกรณีกำเลยถูกฆาตกรรม
เขาอยากขอให้ทางการกัมพูชาสืบสวนคดีนี้อย่างโปร่งใส
และอยากวอนให้นานาชาติช่วยสืบสวน
เพื่อคืนความเป็นธรรมให้ครอบครัวกำเลย
และชาวกัมพูชาทั้งหมด
กำเลยเป็นนักวิจารณ์การเมืองกัมพูชา

วิพากษ์วิจารณ์ทั้งพักประชาชนกัมพูชาของสมเด็จฮุนเซน
ปกครองประเทศมานานกว่า สามสิบ ปี

เขาสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการเมืองที่โปร่งใส
รวมทั้งเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อคนรากย่า
ประเด็นสิทธิในที่ดินและสิทธิแรงงาน
จำเลยถูกยิงเสียชีวิตอย่างอุกอาจกลางร้านกาแฟของสถานีบริการน้ำมันในกรุงพนมเปญ
เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทางการกัมพูชาจับกุมผู้ต้องสงสัยก่อเหตุ
เป็นอดีตทหารที่ระบุว่าสังหารกำเลย

แต่คำสารภาพของมือปืนไม่ทำให้ชาวกัมพูชาที่สนับสนุนกำเลยเชื่อ
เพราะมองว่าเหตุสังหารมาจากแรงจูงใจทางการเมือง
เช่นเดียวกับสหประชาชาติที่ขอให้สืบสวนคดีนี้อย่างโปร่งใส
โดยสามวันก่อนถูกฆาตกรรม
ที่ระบุว่าสมเด็จฮุนเซ็นและครอบครัว
มีผลประโยชน์เกี่ยวยงธุรกิจกว่า เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท
ซึ่งโฆษกรัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธว่ารายงานนี้
ตั้งใจทำลายความน่าเชื่อถือของสมเด็จฮุนเซน
สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีได้ประณามเหตุฆาตกรรม
แต่ย้ำว่าไม่ควรนำเรื่องสังหารกำเลยมาโยงการเมือง
พร้อมรับปากจะสืบสวน
การฆาตกรรมกำเลยเกิดขึ้นในขณะที่บรรยากาศการเมืองภายใน
ระหว่างพักรัฐบาลและพักฝ่ายค้านของกัมพูชากำลังตึงเครียด
ก่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นในปีหน้า
และการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีนักการเมืองฝ่ายค้าน
รวมถึงนักเคลื่อนไหวจากภาคประชาสังคมหลายคนในกัมพูชา
ที่ถูกควบคุมตัวด้วยข้อหาต่างๆ
สมรังศรีผู้นำพักกู้ชาติกัมพูชาซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้าน
ยังอยู่ระหว่างลีภัยในต่างประเทศ
ส่วนเขมโสการักษาการหัวหน้าพรรคต้องหลบอยู่ในสำนักงานใหญ่ของพรรค
เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุม
ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมกัมพูชา
สั่งสอบการเผยแพร่คลิปวิดีโอของชายที่เรียกร้องให้กองทัพรัฐประหาร
สมเด็จฮุนเซน โดยกระทรวงกลาโหมยืนยัน
กองทัพจะไม่ยอมให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้น
สังหารฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลกัมพูชาในที่สาธารณะ
เกิดขึ้นอยู่ตลอดในช่วงทศวรรษที่
แต่สิบปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ในลักษณะนี้ลดลง
จากการที่สมเด็จฮุนเซนประสบความสำเร็จ
ในการเอาชนะหรือซื้อตัวคู่แข่ง
รวมถึงรวบอำนาจในสถาบันทางการเมืองต่างๆ
แต่ผู้นำกัมพูชากำลังเผชิญความท้าทายสำคัญ
จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเป็นคน รุ่นใหม่ Oui.
ที่ได้รับการศึกษาและเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมากกว่าคนรุ่นก่อน
โดยคนกลุ่มนี้เป็นฐานเสียงสำคัญที่ทำให้
พรรคฝ่ายค้านของสมรังสีเกือบชนะเลือกตั้งในปี สองพัน
ขณะที่ปมสังหารกำเลยก็ทำให้เกิด
ในหมู่คนกัมพูชารุ่นใหม่ที่ใช้โซเชียลมีเดีย
อย่างไรก็ตามมีความกังวลจากองค์กรพัฒนาเอกชนต่าง
ที่ทำงานสังเกตการการเลือกตั้งในกัมพูชา
ว่าการฆาตกรรมกำเลยจะกระทบต่อการเลือกตั้งที่จะมาถึง
แง่การจัดการเลือกตั้งอย่างเสรีและยุติธรรม
การสังหารผู้ที่ส่งเสียงวิจารณ์การเมืองอย่างอุกอาจกลางที่สาธารณะครั้งนี้
ยิ่งทำให้เกิดความหวาดกลัวต่อการแสดงความคิดเห็น
ซึ่งถือเป็นการปิดโอกาสสำหรับการถกเถียงทางการเมือง
ก่อนการเลือกตั้งครั้งสำคัญที่จะมีขึ้น ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน